เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความทันสมัย
แบบว่าฮอตฮิตกันบ้างดีกว่านะครับ
เทคโนโลยีมันก้าวไก่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เรื่องราวที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ

เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับเรื่องของยวดยานพานะ
ที่มันเกี่ยวข้องกับการแข่งขันเรื่องของกีฬาเหรอ
มันมาผนวกรวมกันได้อย่างไร
ติดตามกันเลยในตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้มีเรื่องราวน่ารักน่ารัก
สร้างรอยยิ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
วันนี้เนี่ยเราขอรวบรวมเรื่องของเทคโนโลยี
เกี่ยวกับยานพาหนะมัดรวมกับกีฬายอดฮิตของคนยุคนี้
เรื่องที่นำมาจะสร้างรอยยิ้มมากน้อยขนาดไหน
ไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ความทันยุคทันสมัยของคุณครูแห่งหนึ่ง
ที่มีตัวช่วยสุดล้ำแบบนี้

ครูคนนี้เนี่ยจะนำมาใช้ในโรงเรียนได้แบบสุด

ต่อกันที่กีฬาสุดฮิตอย่างสเก็ตบอร์ด
ที่ตอนนี้คนทุกเพศทุกวัยต้องเล่น

พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์แม่

ขอไถสเก็ตกับเขาเหมือนกัน
ลีลาจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันครับ
ขายขำเคยเล่นเหรอ

จริง แม่ นะคะโอเคค่ะ แม่เจ็บไหมอะ
เรียกได้ว่าแผ่นดินเมืองทิพย์ต้องสะเทือน
เมื่อร่างของพระมหาเทวีเจ้ากระแทกพื้น
เห็นทีเนี่ยต้องเข้ารักษาอาการด่วนที่เมืองทิพย์แล้วล่ะครับ
เป็นห่วงนะครับแม่จ๋า โอ้ย

มหาเทวีเจ้ามาให้ดูแบบนี้
ถามจริงเขาจะโกรธเราไหม
เขาไม่โกรธแต่ว่าเราอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมว่า

มาฝากเตือนกัน เออฝากเตือนก็แล้วกันนะ
กลัวมหาเทวีเจ้าจะมาวีนที่นี่